คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันที่เกิดขึ้นตอนดึกอะค่ะแถวแถวดอนเมืองมีผู้ชายคนนึงเขาก็เมาอะนะคะเขาก็ไปซื้อเบียร์ที่ร้านขายของชำไปเจอพนักงานส่งอาหารนั่งกินเบียร์อยู่กับกลุ่มเพื่อนหน้าร้านแล้วเหมือนกับว่าคนในกลุ่มทักแล้วก็พูดไม่เข้าหูพูดในลักษณะที่ว่า
กลับบ้านไป กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้กลับบ้านไปจริงๆแต่กลับบ้านไปไปเอามีดออกมาแล้วย้อนกลับไปที่เดิมแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่นะคะมีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองเขามีมีดอยู่ในมือนะคะ
เห็นไหมคะเราชี้ลูกศรสีแดงเอาไว้ให้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ส่วนอีกฝ่ายนึงก็มีขวดแก้วก็มีการคว่างใส่กันนะคะ
จนคนแถวนั้นต้องตะโกนบอกเรียกตำรวจเรียกตำรวจ
หน้าร้านขายของชำปากซอยวัด
เวลุวนารามสิบห้าเขตดอนเมืองกรุงเทพตำรวจสนดอนเมืองไปตรวจสอบค่ะ
ก็มีคราบเลือดเศษขวดแก้วแตกระจายเต็มพื้น
มีเก้าอี้พลาสติกเปื้อนเลือดระเนระนาดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ล้มอยู่ที่พื้น มีอาวุธนะคะก็คือมีดสามเล่ม
เป็นมีดปลายแหลมแล้วก็มีอิโต้อีกหนึ่งเล่ม
เปื้อนเลือดด้วยนะคะตกอยู่อาวุธของคนก่อเหตุเป็นมีดปลายแหลมค่ะ
ครับ นี่นะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน นายอิทธิพลทรัพย์สมบูรณ์หรือเก่งอายุสี่สิบหกปี
ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายและขวาและข้างลำตัวซ้ายสี่แผลเลยนะคะ
เจ็บหนักค่ะคนนี้นอนจมกองเลือดอยู่ข้างร้านนะคะ
กู้ภัยปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ญาติมาถึงก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ใกล้ใกล้กันค่ะ
นายโสพลคำเจริญอายุยี่สิบห้าปีถูกแทงเขาที่หน้าแล้วก็ที่ท้องด้วยนะคะ
ครับ ไส้ทะลักออกมาด้านนอกเลย ห่างไปประมาณห้าสิบเมตร
พัทรพลแสงฤดีอายุสามสิบปีคนนี้เป็นคนเริ่มก่อเหตุ
คนนี้บาดเจ็บหัวแตกค่ะแขนขวาถูกฟันเกือบขาด
ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องอายัดตัวเอาไว้เพื่อดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะจากการสอบสวนนายพัทรพลเขาก็ไปซื้อเบียร์ที่ร้าน
แต่ร้านไม่ขายให้เพราะมันเกินเวลาแล้ว แล้วนายพัทรพลเองก็เมามาก
ทีเนี้ยไม่พอใจอารวาสโวยวายเสียงดัง คือทางฝั่งของผู้ตายเหมือนกับว่าเข้าไปห้าม
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเมาก็กลับบ้านไปแต่เหมือนกับมันไม่เข้าหูไง
ครับฟังแล้วแบบโอ้โหย้อนกลับไปบ้านแต่คว้ามีดแล้วย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกที
แล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์ชุลมุนทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะวันนี้คุณสุชาดา
สิริคงทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุหน้าร้านขายของชำอะค่ะ
ใกล้กันก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่ด้วยนะคะ มีโต๊ะขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าร้าน
จากการสอบถามเจ้าของร้านขายของชำค่ะ
นายอันวรัฐถาวรทองอายุสี่สิบสามเขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาเองก็บาดเจ็บนะคะที่มือสองข้างเนี่ยถูกมีดฟันเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
จักรยานยนต์ส่งอาหารนะคะ ก็หลังเลิกงานก็จะมานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนๆตรงนี้เป็นประจำ
เมื่อคืนในเก่งก็มานั่งดื่มกับเพื่อนเพื่อนเจ็ดคนค่ะ พอตีหนึ่งครึ่งได้
นายพัทรพลขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน อาการคือเมาแล้วด้วย ครับ
ที่หน้าที่แขนก็มีแผลรอยถลอกด้วยไปขอซื้อเบียร์สองขวด
แล้วก็พูดทำนองว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายมา ทีนี้ เพื่อนในกลุ่มของในเก่งอะค่ะ
ที่รู้จักกับนายพัทรพลก็เลยพูดขึ้นมาว่าโอ๊ยแผลที่หน้า
ไม่น่าจะถูกทำร้ายร่างกายละมั้งรถล้มหรือเปล่า
ถ้าเมาขนาดนี้ก็กลับบ้านไปโอ้โหประโยคนี้แหละค่ะ
นายพัทรพลด้วยความเมาด้วยอะไรด้วยขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ผ่านไปห้านาทีขี่รถจักรยานกลับมาใหม่
ทีนี้มีมีดมาด้วยก็มาทำร้ายร่างกายในเก่งนะคะคือล็อกคอค่ะ
เอามีดจ้วงแทงลำตัวแล้วก็แทงอกไปหลายรอบ กลุ่มเพื่อนก็พยายามจะเข้าไปห้าม
ตัวเจ้าของร้านขายของชำก็พยายามจะเข้าไปห้าม นายพัทรพลพอทำร้ายเขาเสร็จก็พยายามจะหนีนะคะ
แต่หนีไม่รอดเพราะว่าเพื่อนของผู้ตายกับวัยรุ่นแถวนั้นช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
เจ้าของร้านขายของชำก็บอกว่าตกใจมากไม่คิดเลยว่าการพูดคุยกัน
หรือแค่ประโยคที่ว่าถ้าเมาก็กลับบ้านไปจะกลายเป็นทำให้เกิดเหตุบานปลายขนาดนี้ค่ะ
เข้ามาถึงก็จอดหน้าร้านปั๊บบอกว่า ผมโดนตีมา
ซื้อเบียร์ สองขวด
แต่ว่าไปบอกกับอีกคนนึงว่า

นั่นแหละ

ผมบางทีก็บ่อยนะลูกค้าบางทีมานั่งกิน

ทุกคนบอกถ้าเมาแล้วไม่รู้น่ากินทำไมแล้ว
มันเมาแต่หาเรื่องก็เลยบอกพี่มันไปนอนดีกว่านะ
ถ้าเมาก็ค่อยมาใหม่ร้านพี่เปิดตลอดมากินเมื่อไหร่ก็ได้
เราได้ไปคุยกับแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่เห็นเหตุการณ์นะครับชื่อว่านางรำพึง
ดุจจานุทัศน์อายุห้าสิบหกปีนะครับ
บอกว่าเห็นกลุ่มผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าแถวนี้ทุกวันนะครับ
ผู้ตายเป็นคนนิสัยดีพูดจาเพราะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับ
ใครนะครับส่วนคนก่อเหตุไม่เคยเห็นหน้าเพราะไม่เคยมานั่ง
ดื่มที่ร้านรู้แต่ว่าพักอยู่ในหมู่บ้านในซอยแถวนี้นี่แหละ แล้ว
ก็ขี่รถผ่านที่ร้านเป็นประจำอันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบอกกับ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อ
มีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นในร้านเหล้าอีกแห่งหนึ่งก่อน
ก่อนจะมาซื้อเบียร์ที่ร้านขายของชำ
ส่วนสาเหตุที่ขี่จักรยานวกกลับมาแทงผู้ตาย
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ

ญาติของคนก่อเหตุก็มายืนโวยวายอยู่หน้าร้าน
บอกว่ากลุ่มของผู้ตายไปรุมทำร้ายหลานชายของเขาก่อน
แต่หลายคนก็ช่วยกันโต้แย้งนะครับบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเพราะคนก่อเหตุนั่นแหละเมาแล้วก็ถูกทำร้ายมาจากที่อื่น
ก็เลยคาดว่าพอเมาแล้วอาจจะเข้าใจผิด
บวกกับไม่พอใจผู้ตายที่ไปบอกให้กลับบ้าน
ก็เลยมาก่อเหตุนะฮะ

วันไม่มีอะไรหรอกเขาก็กินกันแล้วก็จะคุยกันเรื่องงาน
เขาวิ่งแก๊ปเขาก็ดีนะพูดถึงเขานิสัยดีนะ
นายเอกเขานิสัยดีพวกนี้เขากินกันดี
มาทีเขาก็ยังคุยยังทักกันอยู่เพราะพี่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ขายก๋วยเตี๋ยวก็เก็บร้านก็ประมาณเที่ยงคืน
เก็บร้านเสร็จแล้วก็ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าพี่ก็เข้าบ้าน
เมื่อคืนพี่เข้าบ้านเขายังนั่งกินเหล้าอยู่
แล้วก็มีกันหลายคนอยู่นั่งกินเขาก็นั่งกินเรียงกันอยู่ล่ะ
คนกินเหล้าก็กินคนกินเบียร์ก็กินเขาก็จะคุยกัน
โต๊ะที่โต๊ะเนี่ยเขาก็ยังนั่งกันเพราะว่าคนเต็ม
เขากินอย่างนี้ทุกวันประจำ
ของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตัวเขากับในเก่งทำงานขับรถกราฟฟู้ดด้วยกันนะครับหลังเลิกงานจะมานั่งดื่มพูดคุยกันเป็นปกติเมื่อคืนนี้
นายพัทรพลขี่รถเข้ามาลักษณะอาการเมาหนักมาแล้ว
พวกเขาก็พูดด้วยความหวังดีเห็นว่ามีรอยแผลทั้งตัวมาแล้วด้วย
ซึ่งเจ้าตัวก็ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่าขอบคุณครับ
นี่นะฮะ เพื่อนในกลุ่มยังช่วยกันเข็นรถให้เขาด้วยนะครับ
แต่แล้วนายพัทรพลกลับย้อนกลับมาแล้วก็มาไล่แทงอย่างบ้าคลั่ง
ในเก่งเนี่ยโชคร้ายมากที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ก็เลยถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งทางเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
อยากจะฝากไปถึงครอบครัวของผู้ตาย
ว่าพวกเขาก็เสียใจที่ดูแลพี่เก่งไม่ดี

แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก

ไม่เคยมีเรื่องกับนายพัทรพลผู้ต้องหามาก่อน

ต้องเอามีดมาไล่แทงกันขนาดนี้
แล้วยังไปบอกกับที่บ้านว่าพวกเขาเนี่ยไปรุมทำร้าย
ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะฮะ
พยายามดันให้เขาอะให้เขาไปให้เขาวางอาวุธอะ
ช่วยกันลุมตะลุมบอลกันเนี่ย
แต่ว่าก็เอาไม่อยู่ก็แทงไปก็แทงอีกคนอีก
แล้วก็ไปไล่แทงคนอื่นต่ออีก
ไม่ได้ไล่แทงไม่ได้แทงคนเดียวครับแทงไล่แทงมั่วหมด
ก็ไม่มีใครไม่มีใครทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

รู้สึกว่าจะไปบอกทางบ้านด้วยไหม

แล้วก็ขอโทษ ทางญาติเขาด้วยที่ดูแลไม่ดีครับ

ของในเก่งนะคะที่วัดศรีกัน
ครอบครัวอยู่ระหว่างเตรียมงานค่ะพี่ชายของในเก่งนายธีรพล
ทรัพย์สมบุญอายุห้าสิบหกปีบอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้
ต้องสูญเสียน้องชายไปน้องชายเป็นคนดีขยันค่ะ
ก็ขี่กราฟฟู้ดเพื่อหารายได้เสริมนะคะ
วันเกิดเหตุก็รู้มาว่านายพัทรพลคุยกับอีกคนที่อยู่ในกลุ่มของน้องชาย
แล้วเขาก็พูดคำว่าเมาก็กลับบ้านไปเนี่ย
เป็นคำพูดที่พูดด้วยความหวังดีว่าถ้าเมาก็กลับบ้านไปเถอะ
แล้วประเด็นก็คือตัวคนตายเขาไม่ได้พูด
คนในกลุ่มคนอื่นเป็นคนพูดแต่กลายเป็นว่าต้องมาโชคร้าย
ตายจากเหตุการณ์นี้เพราะว่าไปนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วก็โดนล็อกคอแล้วก็โดนแทงจากข้างหลัง
คือผู้ก่อเหตุพอแทงเสร็จเนี่ยก็ยังไม่จบไปไล่ฟันคนอื่น
เหมือนคนขาดสติตามภาพที่คุณผู้ชมได้ดูไปตามคลิปนะคะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่ายอมรับว่าโกรธแค้นแต่อโหสิกรรมให้
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาเยียวยา
เพราะไม่ว่าจะทำยังไงน้องชายก็ไม่มีวันกลับคืนมา
วันก่อนเกิดเหตุน้องสาวอีกคนบอกว่า

ก็ยังนัดกันเลยว่าดูแปลกไปทำบุญกันดีกว่า
นัดกันว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญกันแต่ไม่ทันได้ไปค่ะ
น้องก็ต้องมาเสียชีวิตซะก่อน
น้องผมไม่ได้พูดไม่ได้ยุ่งไม่รู้จักกันเลย
แต่เขามาถึงเขาคือเขาซัดเลยซัดไปมั่วแบบบ้าคั่ง
แต่น้องผมโชคร้ายตรงที่โดนครับ
คนเราทำกรรมอะไรไว้ก็ ก็เผชิญรับกรรมกันไปก็แล้วกัน
แต่สำหรับผมผมกับครอบครัวทรัพย์สมบูรณ์
อโหสิกรรมให้ แล้วก็ไม่ต้องจองเวรกัน
ไม่คิดติดใจ ถือคิดซะว่าเป็นกรรม
แต่ขอ ขอความกรุณาแล้วกันว่า ไม่ต้องมา
ให้พวกผม ลำบากใจดีกว่า
แล้วก็ไม่มีการไปยุ่งครอบครัวเขาไม่จำเป็นต้องมาเยียวยาอะไร
ผมผมไม่ต้องการกี่บาทมันก็ทดแทนชีวิตน้องผมไม่ได้
เรื่องทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกรังสรรสอนสิงห
ผู้กำกับการสอนอดอนเมืองบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นก็ต้องส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก่อนนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่อายัดตัวเอาไว้เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์และตัวคนเจ็บด้วย
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณนั้น
หลังจากนั้นพอคนเจ็บรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อย
ในส่วนของคนเจ็บที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ ครับ